มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างไม่รู้ว่าพัฒนาความสัมพันธ์มาจากคำว่าเพื่อนหรือเปล่า
จนตอนนี้เปิดตัวประกาศชัดเจนไปเลยนะคะ
ปฐมพงศ์แล้วก็น้องมุกวรณิตนั่นเองค่ะ บอกกันไปตรงๆตรงๆนี่แหละ บอกว่าตอนนี้เป็นแฟนกันคบกันอยู่นะคะ แล้วก็คบกันมาสักพักแล้วด้วยค่ะ
แต่ลึกเขาบอกว่าก็แอบลุ้นนิดหน่อยนะว่าแฟนคลับเนี่ยจะเข้าใจไหม
เอาเป็นว่าใครที่เชียร์คู่นี้อยู่ก็คงสมหวังไม่ต้องตามจิ้นกันอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เป็นคู่จริงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ก็เราสองคนเป็นแฟนกันครับ
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ปิดแต่แค่รู้สึกว่าแบบเราถึงเวลาที่เราอยากจะบอกแล้วเราก็บอกเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอมันถึงเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบน่าอายหรืออะไรครับ
เราก็แค่แบบว่าเราคบกันอะไรอย่างนี้มันจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
บางทีหนูรู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วสบายใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือบางทีเวลาเราทำงานเหนื่อยเรา ก็แค่เหมือนอยากได้คนหนึ่งที่เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรต่างให้เขาฟัง
เพื่อนๆแซวมากกว่าครับคือตอนที่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบพามาเจอก็แซวๆกันมากกว่า

ปกติดาราไปถามเนี่ยพี่น้องกันค่ะก็ต้องรอ
รอตอบงานอีเวนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ หรือว่า
น่ารักดีให้เกียรติผู้หญิงนี้ แล้วแล้วแต่พี่พี่จะให้คำนิยาม
เลยนะคะ เพราะว่าจียอนเอาไม่เกี่ยว เอาเหรอ ก็แบบว่าเห็นหลายคนก็กักกักกันนะคะ นี่เป็นแฟนกันไปเลยนะคะ พูดชื่อ